สวัสดีค่ะ คุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาละฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีนัดกันนะจ๊ะ
มาเจอกันแบบนี้ครับเรื่องแรกที่เราอยากจะอัปเดตกันนะครับ
เรื่องของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนอะ

ถูกต้องค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะขึ้นด้วย
ก็เชื่อว่ามันอาจจะกระทบจิตใจของแต่ละคนเหมือนกัน

ในกรุงเทพเราก็พูดถึงแล้วแต่ว่าในต่างจังหวัด
หลายคนที่ดูเราอยู่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัด

ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมโดยเฉพาะ
ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

อาจจะมีปัญหาเรื่องของการรักษาพยาบาล
ตอนนี้มีโครงการช่วยเหลือนะ

รับคนติดเชื้อกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนา

เดี๋ยวเราไล่เลี่ยงกันไปตามแต่ภูมิภาคแล้วกันนะ

เริ่มต้นไปดูกันหน่อยที่ภาคอีสาน

เดี๋ยวเรามีภาพให้คุณผู้ชมสามารถถ่ายเอาไว้นะ

ดูนะฮะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดไหนอ่า
ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นคือถ้าคุณติดโควิด๑๙
แล้วคุณต้องการจะกลับไปรักษาที่บ้านเกิด
ก็เลือกดูนะครับว่ามีจังหวัดของคุณผู้ชมหรือไม่
มีกาลสินกำแพงเพชรขอนแก่นตราด
นครพนมนครราชศรีมาบึงกาลบุรีรำพิศนุโลกแล้วก็แพร่นะครับ
ใช่แล้วยังมีเพชรบูรณ์มหาสารคามยะโสธรเลยลำปางศรีสะเกด
กลนครสิงห์บุรีสุโขทัยสุรินแล้วก็หนองคายอุดรธานีอุตรดิษฐ์ด้วยนะ

ครับก็บอกแบบนี้ละกันสำหรับผู้ที่ประสงค์จะเข้าโครงการ
สามารถโทรไปสอบถามทางจังหวัดสาธารณสุขจังหวัด
หรือหน่วยงานท้องถิ่นของจังหวัดของคุณผู้ชมเนี่ย โทรไปสอบถามได้นะครับ ค่ะ
ถ้าหากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็บอกกันหน่อยแล้วกันว่าต้องเตรียมเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะ
และที่สำคัญด้วยในระหว่างเดินทางเนี่ยก็ไม่ควรจะแวะพักจุดต่างนะ
เป็นไปได้ก็อยู่แต่ในรถนะครับถ้ามันจำเป็นจริงคือเข้าห้องน้ำได้อันนี้ไม่ว่าหรอกแต่อย่าไปใช้เวลานานละกัน
แล้วที่สำคัญผู้ที่จะกลับไปรักษาก็มีเงื่อนไขคือ
ค่ะประสานกันไปนะคุณผู้ชมกลับบ้านไปก็รักษาตัวกันให้หาย
อีกข่าวดีหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุนะคะกระทรวงสาธารณสุขจับมือกับค่ายมือถือ
เปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปแล้วนะ
สำหรับลูกหลานเนี่ยนะก็สามารถที่จะดูแลปู่ย่าตายายสะกิดลุงป้านิดนึง

ก็ไม่ต้องถึงไปบังคับกันหรอกครับแต่ก็คุยแล้วก็ทำความเข้าใจกัน
ใช่เพราะว่าผู้สูงอายุหลายคนอาจจะกังวลแต่ทำความเข้าใจก็คิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี
สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะตามช่องทางของแต่ละค่ายเลย
เริ่มฉีด ห้าถึงสิบห้า กรกฎาคมเวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นที่ศูนย์วัคซีนวัคซีนกลางบางซื่อ
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเรื่องของโควิดสิบเก้ามันก็มีข่าวที่ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเป็นข่าวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวลึก
แต่สุดท้ายมันเหมือนจะเป็นจริงอย่างนั้น เรื่องของยาดมฮะยาดมที่เหมือนกับว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นก็คือ
แล้วเอาไปโพสต์ขายแล้วบอกว่าใครอยากติดโควิดสิบเก้าเอาเลยเอาไปทำไมถึงอยากติดโควิด
เขาบอกว่าถ้าเป็นโควิดสิบเก้าเขาไปเคมเงินประกันได้โอ้โหแบบนี้ฟังแล้วเนี่ยมันสลดหดหูใจจริงนะ
เรื่องนี้นะครับเนี่ยทางออยนะครับเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ออกมาเตือนประชาชนนะฮะอย่าไปหลงเชื่อ
หรือเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงให้ติดโควิดสิบเก้าเพื่อหวังได้เงินประกัน ไม่คุ้ม
คืออย่างนี้ถ้าหากมีการตรวจพบในภายหลังคือนอกจากจะไม่ได้เงินประกันแล้วนะ
ผิดกฎหมายด้วย ทั้งโทษมีทั้งจำและปรับเลย ถูกต้องครับ
รวมถึงอันตรายร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อสุขภาพคุณอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
สำคัญยังไงรู้ไหมมันเชื้อลงปอดอะปอดคุณหายไปเลยนะต่อให้คุณหายกลับมาก็ตามอะ
ก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว ค่ะ ใช่ครับ แล้วที่สำคัญผู้ที่รับสื่อไปเนี่ย
ไม่ควรทำพฤติกรรมเรียนแบบหรือทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ในวงกว้างนะครับ ใช่ค่ะแต่ว่าภาพที่นำมาให้คุณผู้ชมดูไม่ได้เกี่ยวข้อง
กับเนื้อหาที่เราเล่านะก็เป็นภาพประกอบถึงสถานการณ์ทั่วไป
ที่คนไปจับจ่ายใช้สอยอะไรกันไปก็ย้ำเตือนกันตรงนี้แล้วกัน
เพราะว่าเรื่องของกฎหมายประกันมันมีอยู่แล้วถ้าคุณตั้งใจป่วยตั้งใจตาย
เพื่อจะเอาประกันยังไงเขาไม่ได้อยู่แล้วนะเรื่องโควิดได้เกิดไปเสี่ยงด้วยเหมือนกันดีกว่านะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะมาดูดีกว่าลุงคนนี้เพิ่งผ่านความตายมา
เรื่องเรื่องราวสุดขนลุกคุณผู้ชมครับเฮ้ยแล้วมันเรื่องอะไรล่ะ
กลับมาตามต่อแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนชาตินะครับ
ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้แหละครับ
เพราะว่าเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้นะครับ
เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของนักเปตองวัยสามขวบครับ
เยี่ยมไปเลยไอ้หนูลูกแรกก็แม่นแล้ว
ไหนขอดูลูกต่อไปเลยครับ
สุดยอดไปเลยครับมาลุ้นลูกสุดท้ายจะแม่นแค่ไหน
โอ้โหถ้าจะ
แม่นขนาดนี้รับดูดวงไหมครับ
โอ้โห ลงแข่งที่ไหนบอกด้วยนะครับ
นชาติจะไปช่วยเชียร์ครับ
ไปดูอีกคลิปความน่ารักของเด็กชายรายนี้ครับ
แน่เจ้าหนุ่มน้อยเจอสาวหยอกหน่อยไม่ได้เลยนะ

ลองให้ผู้ชายมีหนวดหยอกบ้างจะเป็นยังไง
ดูหน้าสิครับจากหน้ายิ้มกลายเป็นมึง
แล้วจะลามไปถึงร้องไห้ไหมล่ะครับเนี่ย
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
โอ้โหเอ็นดูทั้งสองหนูน้อยเลยทีเดียว
แต่หนูน้อยคนล่าสุดนี่แหมอนาคตเดาออกได้เลยว่าต้องเป็นคุณชนะแน่นอน
แต่เด็กผมน่ารักแบบนี้เลยนะเจอสาวเนี่ยนะ

ขอกินนมหน่อยขอกินนมหน่อยไปซื้อนมให้กินหน่อย

ก็กินนมหน่อยไปซื้อนมหน่อย
ดีอุ้ยคุณมีเรื่องอะไรคืบหน้าด้วยคะ
เรื่องข้างหลังนี้ต้องติดตามนะเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องของคลัสเตอร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เป็นคลัสเตอร์ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะ

คนในจังหวัดขอนแก่นเขารอดูอยู่
น้องหนูติดเชื้อโควิดนะคุณผู้ชม

แต่ก่อนอื่นพาไปดูเรื่องราวของความเหงา
บอกเลยว่าเหงาเหงามากพี่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปหนูเหงา

น้อนน้อนน้อนน้อนขออยู่กับพี่ได้ไหมจ๊ะ

เห็นแล้วน่ารักจริงเลยนะ

คือเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็เห็นมาหลายต่อหลายคู่แล้วนะ

แต่ว่าเนี่ยคู่นี้น่ารักจริงเลยอะ

บ้านคุณผู้ชมเป็นแบบนี้กันหรือเปล่า

แต่ผมเลี้ยงแมวแล้วแมวเนี่ยก็ชอบมาออดอ้อนตรงขา
ตอนผมถอดรองเท้าถอดถุงเท้าเสร็จ

คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
ถูกเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก

โดยเฉพาะแหล่งข่าวนี่แหละที่เราเล่าไป
ที่เขาศักดิ์ทะเบียนสมรสที่แขนเนี่ยนะ

มีโทรศัพท์สายด่วนมาถึงทีมงานเลยค่ะ

คุณเก่งค่ะคุณเก่งนันทวัฒน์เอื่อมเวทนะคะ
ที่เขาศักดิ์ทะเบียนสมรสเอาไว้ที่แขนของเขา
รายการของเรานำเสนอไปวันก่อนนู้น

มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาเลยเนี่ย
โทรมาว่าไงใครโทรมาไปฟังเสียงเลยค่ะ

และแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าวครับ
โดยเฉพาะคุณชนะนะครับ ผมขอท้าครับ ถ้าคุณชนะแต่งงานและรักเมียจริงเหมือนผม

หรือตรงไหนก็ได้ของร่างกาย
ผมขอท้าครับ ผมขอท้าครับ
ก่อนอื่นก่อนอื่นผมขอขอบคุณก่อน

เอาล่ะในเมื่อคุณสามีส่งสารมาแบบนี้นะ

วันหนึ่งถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดจริงนะ
ถ้าเกิดมีคงมีคู่อะไรก็ว่ากันไปนะ

ศักดิ์เลย จะศักดิ์อะไรเดี๋ยวก็ว่ากันไป โอ้โห
แต่เรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้

พี่ชายของผมที่ผมรักมากนั่ง

ผมคิดว่าเขาน่าจะดูผมอยู่
ถ้าไม่ได้ดูใครก็ได้ไปเรียกให้เขามาดูเลย

คุณเบิร์ตนัชทพงศ์มูฮามัติ
ผู้ประกาศข่าวเช้าไทยรัฐทีวี

ถ้าคุณรักเมียจริงคุณศักดิ์เลย

แล้วคุณไปพาดพิงถึงพี่เบิร์ตเขาทำไม

ผมทำเนี่ยพี่ชายผมก็ต้องทำด้วย

มันมีข้อตกลงที่เกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่
ใครไม่ได้อยู่กับพี่เบิร์ตไปบอกพี่เบิร์ตด้วยนะ

เอ้ามันเป็นเรื่องของคุณแล้วคุณต้องเคลียร์แล้วแหละเรื่องนี้นะ
ยังมีเสียงคุณภรรยาของคุณเก่งด้วยนะคะ
ก็คือคุณอุ๋มอิ๋มฝากความรู้สึกมาฝากบอกถึงเรื่องนี้มาด้วยยังไงไปฟังค่ะ
ก็รู้สึกดีใจ ที่เขากล้าแสดงออกความรักโดยวิธีนี้ค่ะ
แต่โดยจริงแล้วพี่เก่งเขาก็แสดงออกความรักด้วยการกระทำหลายอย่างมาให้เราอยู่ตลอดอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกเป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ

การกระทำมีค่าสำคัญกว่าคำพูด
เขาเรียกว่าการกระทำดังกว่าคำพูดใช่ไหม

ต่อให้พูดเป็นร้อยคำพันคำเหมือนคุณชนะ
แต่ไม่ทำเลยเนี่ยดิฉันว่าก็ไม่มีประโยชน์

อย่างคุณอุ๋มอิ๋มเนี่ยบอกเลยว่าคุณเก่งเนี่ยเขาปฏิบัติ
เขาดูแลเขาแสดงความรักกับคุณอุ๋มอิ่มเป็นอย่างดี

ทำแบบนี้ก็ถือว่าแบบปลื้มอะปลื้ม

ทำไมเหรอของคุณนี่ทำไมเหรอคะ

เอายังไงซะเรื่องความรักพูดอย่างเดียวมันไม่พอ

ต่อให้มีเรื่องราวทะเลาะกันแค่ไหนก็บ่ยั่น

ชื่นชมชื่นชมความรักของคุณเก่งแล้วก็คุณภรรยาจริง

คือนี่แหละรอยสักเอาไว้เป็นเครื่องป้องกัน
ถ้าวันไหนทะเลาะกับคุณภรรยาแล้วภรรยาจะ

ให้ดูเลยให้ดูรอยสักสัญลักษณ์แห่งความรักของเรา ยังไงเราก็แต่งงานกันนะยังไงค่อยคุยค่อยพูดค่อยจากัน ยังไงขอบคุณคุณเก่งด้วยนะ
ยืนยาวแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
พูดถึงเรื่องของคนรักกันแบบนี้แล้ว
แต่งงานกันก็ต้องมีลูกมีเต้า

เฉพาะเรื่องของการสื่อสารบางทีพูดจากับลูกเนี่ยต้องพูดให้เข้าใจ

อย่างคุณแม่คนนี้ค่ะบอกลูกว่าให้เรียกป๊าป๋า
เอ้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมบอกแล้วลูกร้องไห้ล่ะคะ
ป๊า

แม่หนูเรียกใครมาหมาอะไร
อะ ให้หนูเรียก ป๊าป๊ามาเพื่อนเขามาหา

แปลกหน้าคนอื่นว่าป๊าป๊าได้ยังไง
หนูทำไม่ได้หรอก หนูโตมาขนาดนี้
ดราม่าเลย อุ้ยเศร้าเลยค่ะ
ไม่ยอมหรอกใครก็ไม่รู้จะมาให้มาเรียก
จนกระทั่งแม่อธิบายว่าเพื่อนเขามาหา
ไปเรียกป๊าป๊ามาออกมาเจอเพื่อนหน่อย
ถ้าไม่รีบเรียกป๊าป๊ามา

เพื่อนเขาจะไปได้มาที่ไหนล่ะ งงไปหมดงงไปหมด
เอาอย่างนี้ก็แปลว่าจะต้องบอกให้ชัดเจน
แต่เชื่อว่ามุกมุกบ้านนี้เขาทำมาสนุกสนานกัน สนุกขำแหละครับ
นุกสนานกันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะ
คุณสามีทั้งหลายแหล่หากคุณคิดจะเล่นกับภรรยาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
แต่คุณดูให้ดีเถอะคนที่คุณเล่นด้วยเนี่ยเขาใช่ภรรเมียจริงหรือเปล่า

แม่เฒ่าคอยเห็นบ่ เออแม่เฒ่าเจ้าหันแนว เอ้าว่าหันบ่
นเจ้าบ่ โอ้โห เจ้าลึกลักอีหยัง

ค่อยตี งานเขาแล้ว เตะแม่เถา โอ้ย
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า

โดนคอยก็จัดเต็มโขเลย

เต็มคอคือเต็มข้อพับเลย

ซัดซะเต็มเหนียวอย่างกับลูกบอล
ก็นึกว่าภรรยาก็ใส่ซะเต็มเลย
ก็ดูบอลยูโรมาก็กำลังอินนะดิ
ไม่ใช่โกรธแค้นเมียอะไรใช่ไหม?
กลางคืนก็ดูโอ้ยูโรยูโรยูโรยูโร
เช้ามาก็ร้องเพลงยูโรยูโร
แต่เรื่องของเรื่องแม่ยายเป็นยังไงบ้างต้องไปดูนะ

บางทีล้มคว่ำขม่ำลงไปอะ

คุณเคยแกล้งใครโดยที่ไม่ดูแบบนี้มาก่อนไหมเนี่ย นั่นยังมีเรื่องเยอะมีเรื่องเยอะ อุ้ยถ้าให้เล่ายาว เอาเดี๋ยวค่อยมาเล่าวันหลังรับรองสนุกแน่นอนนะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ดูนะ
เป็นอะไรที่สองอารมณ์ในหนึ่งเดียวมันยังไงเรื่องของเรื่องนะครับมีทั้งอารมณ์ที่ดีใจ
แต่ตกใจแทบช็อกอะครับ

พอหงายจุกขึ้นมาโอ้ระเบิดที่ว่าโอ้ระเบิดที่ว่า

เอาขึ้นมานึกว่าทอง ปะโถที่แท้

เบิดยังไงล่ะคุณชนะเล่าสิเล่าสิ
คุณลุงคนนี้ครับชื่อว่าลุงสำเริงพ่วงสมบัติ
เป็นอดีตกำนันตะบนพรวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ที่เห็นอยู่ตรงนี้พื้นที่ที่แกเช่ามานะเพื่อปลูกข้าวโพด
ทีนี้แกจ้างรถไถมาปรับพื้นที่
หางตาแกเหลือไปเห็นอะไรแว๊บ

แถวบ้านเรียกว่าเต๊ะตา คิดในใจเหลืองแบบนี้เป็นก้อนแบบนี้ทองคำแน่นอน เออ
รีบไปหยิบเลยหยิบขึ้นมาดู
ปัดไปปัดมานี่นี่ไอ้ก้อนนี้แหละ
เอ๊ะทองทองกลมเอ๊ะยังไง
มันอะไรอะมันมีโอ๊ยโอ๊ยมันมีสลัก
มันไม่ใช่ทอง แบบนี้มันไม่ใช่ทองแล้ว เออมันคือระเบิดครับคุณชิสา ระเบิด
คือกำลังจะดีใจอารมณ์ความดีใจมันพุ่งสูงมากเลย
พอมารู้ว่าเป็นระเบิดหัวใจเนี่ยตกตุ้ม ตกตุ้มเลยตกตุ้มจะระเบิดเลย
อารมณ์สองความรู้สึกจริง
แต่หลังจากนั้นก็ตั้งสติได้ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เก็บกู้วัตถุระเบิดของตำรวจภูทรอุทัยธานีก็มาถึง
นำกำลังมาชุดใหญ่เลยค่ะแล้วมาตรวจสอบจุดที่เห็นเนี่ยนะคะ

ชนิดผิวเกลี้ยงด้วย เออเนี่ยแล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชม มันยังมีอานุภาพสามารถทำงานได้อยู่คุณชนะ โอ้เหรอ ยังไงครับ
ตายตายเฮ้ยถ้าเกิดจับมาหรือยังไงเนี่ยมันระเบิดได้เลยนะคะ
ทีนี้เขาต้องทำลายครับวิธีการทำลายนะฮะ
เดี๋ยวผมให้ดูช่วงวินาทีนั้นกันดีกว่าครับ
เปิดพอดีกำลัง

ระเบิด
สามสองหนึ่งอัพ
วิธีการเป็นไงหันไปบอกข้างสี่ทิศเลยนะ
ที่นี่ระเบิดระเบิด ที่นี่ระเบิดระเบิด ที่น
มีคนเดินออกมาจากคุ้มย่าบอกไหนระเบิดไหนระเบิด ระเบิดแล้วนั่นไงตรงพุ่มหญ้านั่น ไง อ๋อระเบิด แล้ว

ก็ต้องอย่างนั้นเออขอบคุณคุณชนะด้วย
เอาคุณผู้ชมช่วงโควิดระบาดแบบนี้หลายอาชีพได้รับผลกระทบเนาะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนก็เอาชีพตัวเองนี่แหละมาปรับเปลี่ยนอันดับพัฒนา
ลองดูซิว่าจะสู้กับโควิดไหวไหม
เอวลั่นปัดมันต้องเต้นอย่างนี้
โชคดีไปนะวันนี้ผมนั่งอ่านข่าว
นี่ถ้าผมยืนอ่านข่าวนี้ผมโชว์เอวลั่นปัดเพราะว่า
ผมติดไฟ ไม่ธรรมดาเห็นอย่างนี้ก็เอวพริ้วนะจ๊ะ เป็นคนขี้โม้ครับคุณผู้ชมครับเล่าให้ฟังแบบนี้
เห็นสาวสวยคนนี้แล้วมาร้องเพลงอยู่ในตลาด
คือ เธอคนนี้เป็นนักร้องนำวงหมอลำนาคินอีสานม่วน

ชื่อคุณจิรพรตภานะครับ เป็นนักร้องวงหมอลำและทำดนตรีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
โอ้โหไม่น่าร้องภัยร้อมากทีเดียว
สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าทำให้ช่วงนี้
อย่างที่เห็นงานแสดงหมอลำเขางดไป
ก่อนตามนโยบายของทางภาครัฐไง
แม่ค้าแม่ขายเขาก็สนุกสนานกันไปด้วย
ทีนี้เธอก็คิดไงอ้าวแสดงโชว์ไม่ได้แต่เราจะอยู่เฉยได้ยังไง
ก็ต้องหาวิธีการทำงานเพื่อจะได้สตุ้งสตังค์มา
ถึงที่ตามตลาดนัดตามตลาดสด
นี่ค่ะอุปกรณ์ที่ต้องมีคือตู้ลำโพงล้อลาก
เชื่อมต่อกับโทรศัพท์โดยบลูทูธเนี่ยนะคะ

แล้วก็ร้องเพลงออกมาโอ้โห เพิดเพลินจำเรินใจล่ะค่ะ

ทำมาแบบนี้สองเดือนแล้วคุณชนะแฟนคลับเพียบ
ผมจะบอกแบบนี้ในตลาดเขาชอบมากนะ

ถ้ามีใครเนี่ยนะครับมาเปิดพงเปิดเพลง
เรียกว่าร้องรำทำเพลงแบบนี้จะได้รับความสนใจอย่างมาก
แล้วแฟนคลับเธอนะชอบมากนี่ให้เงินคนละนิดคนละหน่อย
เขาบอกว่าพ่อค้านะบางคนเนี่ยไม่ได้ให้เงินอย่างเดียวนะ

ส่วนแม่ค้าเอาเงาะไปเลยจ้ะหนูจ๋า
จะไปเพิ่มความหวานของเสียงไปอีก
เออส่วนคนนี้ก็โอ้โหม่วน
ม่วนม่วนม่วนม่วน โอ้โหสนุกสนานนะหนูน้อยหนูน้อยก็ชอบด้วยคุณลุง
ก็ชอบนะเรียกว่า อยู่ในตลาดแห่งนี้
ถ้าคุณเคยไปมีโอกาสได้ไป
อย่าลืมไปเสิร์ฟกับเขาและอย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วย
ผมว่าทุกอาชีพในวินาทีนี้
สิ่งที่ต้องการที่สุดคืออะไรรู้ไหมกำลังใจ ถูกต้องเติมเต็มให้กันไม่มีเงินช่วยเหลือก็ให้กำลังใจกันก็ได้ หน้าที่ตลาดนัดมหาสารคามจะได้เจอเธออย่างแน่นอนนะคะไปดูเรื่องที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปก่อนหน้านี้ ครับ
ใครที่ติดตามต้องจำได้แน่นอนก็คือเรื่องราวของการที่ช้างช่วยช้าง ถูกต้องแล้วค่ะก็คือช้างนี่นะคะ ช้างช่วยช้าง
ภาพแล้วก็นำไปประมูลเพื่อนำเงินเนี่ยมาช่วยเหลือช้างที่ป่วย เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเพราะว่าเราเล่าให้ฟังว่าช้างพลายธันวานี่นะคะ ช้างน้อยที่อยู่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้วาดรูปภาพเนี่ย ครับ อืม
ที่เห็นอยู่เนี่ยแล้วนำไปประมูลแถมมีการลงชื่อไว้ด้วยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเพิ่มมูลค่า
ให้กับภาพนี้ก็คือตัวย่อคือธันวาคือ ที ดับเบิลยู แล้วก็มีเขียน Love Pride Dumbo
อะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยครับเขาก็มีการจัดประมูลภาพฝีมือไง
คุณชิสา ฝีมือของพลายธันวาผ่าน เฟซบุ๊ก พลายดัมโบ้อ้าว ค่ะ
นำรายได้ไปช่วยช้างพลายดัมโบอายุหกปีที่ล้มป่วยท้องเสียรุนแรง
แล้วก็ได้ประสานมาที่ปางช้างแม่แตงเพื่อขอให้ทีมสัตวแพทย์
ช่วยรักษาจนหายปกติเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นเรื่องน่ายินดี เราก็เปิดให้คนประมูลกันมาตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะคะ
สิ้นสุดไปสามสิบมิถุนายนปรากฏว่าผลการประมูลก็คือ
คุณอาร์ตและคุณเอ็กซ์ฉายวันค่ะชาวกรุงเทพนี่แหละ
ประมูลไปในราคาหนึ่งแสนบาท ครับ
เสร็จแล้วภาพนี้นะคะมูลค่าถึงสามแสนบาทค่ะคุณผู้ชม
ครับโอ้โหทางช้างปางช้างแม่แตงเนี่ยเขาก็บอกว่า
ก็ยินดีนะที่มีโครงการช้างช่วยช้างขึ้นมา
เพราะว่าจะได้นำรายได้ไปช่วยเหลือช้าง
ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เจ็บป่วย
รวมไปถึงเอาไปสร้างโรงเลี้ยงช้างและโรงพยาบาลช้างที่พลายดัมโบอาศัยอยู่ที่จังหวัดแม่ห้องศรด้วย
เป็นเรื่องน่ายินดีภาพภาพจากฝีมือช้างราคาสามแสนเขาเริ่มต้นประมูลที่สามพัน
แต่อันนี้ก็ต้องชื่นชมคนไทยหรือคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมีกำลังช่วยเหลือด้วยนะคะ
โควิดแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่คนช่วยคนช้างก็ช่วยช้างด้วย
แต่พอพูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ยฮะหลายคนก็นึกไปถึงเรื่องของข่าวนี้
แล้วใครที่ติดตามอยู่นะฮะผมจะบอกแบบนี้ว่าติดตามกันด้วย
เพราะว่าเรื่องของคลัสเตอร์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นคลัสเตอร์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

เพิ่งเปิดมาตอนนี้บอกไว้ก่อนว่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะยังมีอีกคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่กำลังเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลค่ะคุณชนะ
คือบางคนไปดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูซ้ำทำไมล่ะครับ
สาวคนนี้เขาช่างสวยเหลือเกินแล้วสัตว์เลี้ยงของเธอทำไมถึงไปถึงเป็นตัวนี้

โอ้โหตอนนี้เป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว

คือยังไงอะน้องคนนี้ อุ้มตัวเงินตัวทอง

ว่าเชื่องมากดูดิ น่ารักตาแบ๊วหางเนี่ยนะโอ้โหยาวเฟือย
แล้วกอดเลยค่ะกอดแบบนัวเนียใกล้ชิดกันเลยอะ
เรียกได้ว่าไม่กลัวเลยแต่บางคนเขาไม่ชอบเขาก็กลัวจริง

แต่สาวคนนี้บอกเลยว่าเธอรักของเธอมากโอ้โหแล้วเรื่องราวที่มาที่ไปก็น่าสนใจด้วย
รอช้าหรอกทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวติดต่อไปยังเธอทันทีเลยนะคะ
คนสวยคนนี้ก็คือคุณมิวหรือว่าคุณยุภาวันปรีชาชาญ
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงเธอเล่าเองดีกว่าว่าทำไมถึงเลี้ยงน้องตัวนี้
สวัสดีคุณชนะคุณชิสาและแฟนๆรายการคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
มาว่าด้วยเหตุผลที่มิวเลี้ยงน้องนะคะ คือเจอน้องตามธรรมชาติค่ะ
ตอนนั้นน้องโดนงูรัดนะคะมิวก็เลยช่วยน้องออกมา
กะว่าจะมาเลี้ยงให้น้องแข็งแรงและปล่อยคืนธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ
จนวันหนึ่งน้องแข็งแรงดีนะคะเหมียวก็เลยนำน้องไปปล่อย
และด้วยความผูกพันระหว่างมิวกับน้องที่เคยอยู่ด้วยกันมั้งคะ
น้องก็เลยกลับมาหาเรา สองถึงสาม อาทิตย์ต่อครั้งค่ะ
ไม่ได้กักขังอะไรน้องนะคะ
จะบอกแบบนี้ถ้าสมมุตินะอันนี้สมมุตินะ
ถ้าสมมุติผมเป็นเจ้าตัวนี้ ผมก็กลับไป
เพราะว่าผูกพันรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ
เป็นคนดีต้องไปตอบแทน

ค่ะไม่ใช่ว่าคุณขี้เกียจหาอาหารกินเองเหรอคะ

คือเป็นว่ารักและผูกพันแหละ
จริงแล้วเนี่ยมนุษย์กับสัตว์สื่อสารกันได้
ยิ่งถ้าคนที่ช่วยเหลือสัตว์เนี่ยสัตว์เขารับรู้ได้จริง
เขาก็อาจจะอยากจะอยู่ด้วยแต่ก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกัน

ขอบคุณน้องเขาด้วยนะที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีนะครับ
ชื่นชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวของคุณแม่บ้าง
คุณแม่แกล้งคุณลูกค่ะไม่รู้ว่าแกล้งท่าไหนนะ
ลูกเสียงหลงไปเลยค่ะ
น้องดุ๊กดิ๊ก น่ารักเหลือเกิน น้องดุ๊กดิ๊ก น่ารัก

โอ้โห คนไม่ชอบคนเขากลัวก็อย่าไปแกล้ง
ก็เอามาถามมาที่ตัวอะไรก็

ขดขดเป็นยากันยุงเลย
เห็นชัดขดใหญ่เลยนะคะ
กิ้งกือสองตัวเอามายื่นใกล้หน้าแบบนี้คุณชนะ
เออนี่คนไม่ชอบก็ ร้องเสียง หลงแบบนี้ไงน้องดุกดิก
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ ตัวใหญ่นั่นน่ะ จริง

อืมนั่นแหละโอ้โห อ่าเดี๋ยวบอกเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ครับ
ทำไมนะ กลัวดิเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
คือคนเขาไม่ชอบคุณชิสา
เขาโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลแล้วก็บอกว่า
แกล้งลูกสาวลูกสาวไงเป็นคำที่เรารู้กัน
เข้าใจเข้าใจนะด้วยการนำกิ้งกือสองตัวเอาวางไว้บนฝ่ามือ
แล้วก็ยื่นไปให้ดู นั่นแหละคุณผู้ชมเท่านั้นแหละค่ะ
คนรอบข้างเนี่ยหัวเราะสนุกสนาน
แต่ลูกสาวเนี่ยกรี๊ดดังลั่นสนั่นทุ่งไปเลยค่ะ
คือเจ้ากิ้งกือสองตัวเนี่ยมีที่มาที่ไปไหมคุณชิสา
มีสิคุณ มีชื่อเลยแนะนำก่อนเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ ยังไงครับ

ชื่อว่าน้องดุ๊กดิ๊กกับน้องมั่งมี

สุดท้ายยังไงคะก็ต้อง วิ่งหนีอะนะใช่ไหมคะ

ลูกบอกใครจะอยู่ก็อยู่อะ

หรือจะเลี้ยงกิ้งกือ ว่าเลี้ยง ว้า แม่ตอบเลย กิ้งกือ แม่ก็รักของแม่ลูกโตแล้วดูแลตัวเองได้
โห เขาหยอกล้อกันคุณแม่กับคุณลูกอะเนาะ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบดิฉันคนหนึ่งก็ไม่ชอบกิ้งกือเหมือนกัน
แต่ก็คือดูได้เห็นได้แต่อย่าได้มาใกล้กัน
เอาบ้านไหนชอบหยอกล้อกันแบบไหนก็บอกกันมาได้นะบางทีผมก็ชอบหยอกล้อกับคุณแม่เหมือนกัน
สนุกสนานกันดีคุณผู้ชมฮะเรื่องที่หลายคนติดตามกัน
เดี๋ยวจะมาเล่ากันหน่อยนะครับเรื่องของคัสเตอร์ฟันน้ำนมนะเขาว่ากันแบบนั้นในพาดหัวนะ
แต่เรื่องของเรื่องก็คือเป็นการติดกันในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้เรามีความคืบหน้ามาฝากนะครับ
แต่บอกไว้ก่อนจำนวนผู้ติดเชื้อก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ก็คือสามสิบสี่รายที่เป็นเด็กนะครับรวมไปถึงคุณครูอีกแปดรายนะครับ

ฝากด้วยนะ โมเราจะไปไหนกันเรา
จะไปไหนกัน ไม่ถอดครับ ให้ให้ใส่ไว้ตลอด ก็ถอดหน้ากากด้วยนะ เออเขาให้ถอดเขาให้นำน้ำไม่ได้ บ๊ายบาย ไม่น้อยล่ะ บ๊ายบาย มันไม่มีใครหรอก ใช่ มันไม่มีใครหรอก เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปดูไดโนเสาร์นะ โอ้โห
ไปเรื่อยคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบนี้จะเล่าให้ฟังก่อนอย่าเพิ่งตกใจนะ
เพราะช่วงแรกได้ยินเสียงเด็กร้องกระจองงองแงเลยก็ต้องเล่าแบบนี้นะครับ
เด็กก็คือเด็กอะเนาะเขาไม่รู้ว่าผู้ใหญ่มากันทำไมเยอะแยะแล้วมาในชุดสีขาวแบบนี้
ตกอกตกใจครับเนี่ยฮะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศรีศุกร์ตำบลศรีชมพูอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
มีการตรวจพบว่ามีเด็กติดเชื้อโควิดนะฮะมากถึงสามสิบสี่รายแบ่งเป็นคุณครูแปดรายด้วยนะ
ส่วนอีกห้ารายเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจรอบที่สองนะครับคือการตรวจซ้ำ
คือนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเปิดเผยว่ากรณีนี้เนี่ย
เกิดจากเด็กสองขวบในศูนย์เนี่ยติดเชื้อโควิดจากคุณยาย
ที่มีการไปสัมผัสแม่ของเด็กที่เดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
แล้วเข้ามาอยู่กับครอบครัวในอำเภอศรีชมพูได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี
ทีนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเดินทางไปสอบสวนโรคภายในศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ไง

ท้ายที่สุดก็เลยพบว่ามีผู้ที่สัมผัสเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยถึงสามร้อยรายเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นจุดระบาดจุดหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องมีการช่วยเหลือดูแล
แต่เนื่องด้วยจากที่เด็กเนี่ยป่วยจำนวนมากและไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลได้เพียงพอ
ทำยังไงดีส่งเด็กและครูมารักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลขอนแก่นนั่นเองครับ
นั่นคือในช่วงของการ พาน้องไปนะ

ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนั้นนะครับน่าเห็นใจจริง
ใช่ค่ะทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าโควิดที่ติดมาเนี่ยเป็นสายพันธุ์อัลฟ่านะคะ
ซึ่งก็ยังไม่พบในพื้นที่นี้มาก่อนด้วยคุณชนะ
ครับล่าสุดนะครับพอเป็นข่าวออกไปว่าเด็กที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้เกือบทั้งหมดนะ
ติดเชื้อโควิดเนี่ยและถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะ
ผู้ใจบุญต่างอันนี้น่าชื่นชมนะก็พากันนำสิ่งของแล้วก็นมมาบริจาคให้ที่โรงพยาบาล
น่าชื่นชมผู้ว่าด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็บริจาคนม ร้อยลังเลยนะ
และเงินอีกสามหมื่นบาทเอาไว้ดูแลเด็กโดยเฉพาะเลยนะ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นก็กล่าวว่าโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กเล็กโดยใช้ห้องความดันลบ
ซึ่งได้จัดเตรียมยกย้ายเตียงออกมาแล้วปูที่นอนสำหรับให้เด็กเนี่ยได้นอนรักษาตัวห้องละสิบคน
พร้อมเตรียมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับก็จะบอกแบบนี้ว่าโอเคเด็กก็เป็นได้แหละ
แต่ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นมักจะหายแล้วก็ปลอดภัยดีแต่ก็ต้องรักษาอย่างจริงจังนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกส่วนงานแล้วกันทั้งหมอทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กด้วยนะคะ
วันนี้เราจะนำเสนอคลิปของคุณครูสอนภาษาอังกฤษ เอ้ยเต็ม top สิบ top สิบ mango ภาษาอังกฤษคุณได้เปล่า
ไม่ใช่เหรอคุณเคยเห็นไหมมะม่วงสุกอะมันสีอะไร ก็ถูกไหมล่ะ สีเหลือง อุ้ยคุณอย่าฉีกดิ
คุณฉี่ก็ไปไม่ถูก ถ้าอย่างนั้นไปถามครูสอนภาษาอังกฤษคนนี้
เรียกว่าลีลาการสอนก็สนุกแต่งตัวจัดเต็มมากค่ะ

แล้วก็มีจังหวะให้ด้วยผมยังร้องคล่อมนะ

เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว
ทำนองเนื้อร้องแล้วก็ลีลาการแต่งตัวของคุณครู
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ใครจะไถมือหนีนี่ไม่ได้เลย
สะดุดตาดูเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะยอดวิวเยอะมาก

ครูมัสซีเป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ชื่อจริงคือครูธมนต์วันสุดใจ
เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ครูสอนหนังสือมาสามสิบสามปีแล้วนะ

ครูมีทั้งเรื่องของการแต่งเพลงเองร้องเอง
นำเนื้อหามาผสมกับดนตรีแต่งตัวสร้างสรรค์และนำเสนอแบบนี้

เอาใจช่วยเจ้าเหมียวยอดนักสู้ตัวนี้
ให้ผ่านพ้นมรสุมชีวิต
มรสุมชีวิตของมันคืออะไร
ตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ขยับมาตรงนี้ต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ
พี่ปุ๋ยนิทัศน์ค่ะ สวัสดีครับพี่ปุ๋ยนิทัศน์ครับ สวัสดีค่ะ

อุ้ย นั่นไงไม่ต้องสะบัดค่ะรายการ คู่กัดสะบัดข่าว คิดถึง คิดถึง ค่ะ
เราจะแพร่ข่าวให้กระจายกันให้หมดเลย

อยากจะให้ดูคลิปหนึ่งแล้วช่วยดูหน่อยพี่ปุ๋ย
และช่วยให้กำลังใจด้วยกับเจ้าแมวตัวนี้
ดูซิว่ามันจะไปถึงเป้าหมายมันไหมฮะ
สาวกแมวขานะคะสัตว์เลี้ยงมาดูกัน
สองเท้าก้าวเดิน เมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อ ผู้คนมากมายวุ่นวายไม่เคยพอ ทำไมหนอต้องดิ้นรนสู้ไป เมื่อชีวิตยังมีต้องสู้ต่อ
โอ้โห ดูดูดูหนอนหนอนตัวนี้

แล้วเดินอย่างเงี้ย ล่าสุดนะ

พบว่าเจ้าแมวตัวนี้เดินจนขนหลุดหมดแล้วนะฮะ

นี่เปรียบเสมือนคนที่แบบว่าว่ายว่ายน้ำทวนน้ำนะ

คือมันไม่ไปไหนสักทีมันก็เหมือนอยู่กับที่

ลาไปด้วยภาพของหนูอาบน้ำ
ไปติดตามพี่ชายกับพี่สาว
โปรดติดตามตอนต่อไป